ขี่เจ็ดสกีไปชนกับหอควบคุมกลางทะเลเจ็บหนักอีกแล้วนะ
โดนหามส่งโรงพยาบาลตกอกตกใจกันไปหมดเลย

ซี่โครงหักไปสองซี่อะค่ะ

เป็นคนโพสต์คลิปแล้วก็เขียนเล่าเหตุการณ์
ระหว่างร่วมการแข่งขันเจสสกีที่เกาะสมุยสุราธานี
คุณเปิ้ลนาคอนเนี่ยหักหลบเจสสกีที่ขี่สวนมา
ประจวบเหมาะกับคลื่นลมมันแรงคลื่นทะเลก็สูง

ไปชนกับทาเวอร์กรรมการคือเหมือนหอควบคุมตรงกลางนะคะ
จากคลิปเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูจังหวะนี้นะเนี่ย
เปิ้ลกำลังขี่อยู่แล้วนี่หักหลบนี่คือจังหวะหักหลบเจสสกีอีกคนนึง
แล้วนี่จังหวะคลื่นมันแรงเลยเห็นไหมมันซัดน่ะ

โอ้โหแล้วพอมันซัดเสร็จนี่ฟาดเข้าไปเต็มเต็มเลยอะ
พี่เปิ้ลก็คือตกจากเจสสกีไปเลยค่ะ
คือพี่เปิ้ลเนี่ยถูกหามลากขึ้นมาจากน้ำ
หามส่งไอซียูอย่างเร่งด่วนซี่โครงหักสองซี่

ฟาดไม่งั้นซี่โครงไม่หักถึงสองซี่หรอกค่ะ
แต่ต้องบอกว่าพี่เปิ้ลแกกระดูกเหล็กจริงนะ
ถึงแม้จะหักอะแต่นี่แกออกจากอันนี้แล้วนะคะ

ค่ะ ขออภัยออกจากห้องไอซียู

ออกจากไอซียูแล้วก็มาพักห้องธรรมดา
แล้วขอคุณหมอออกมาเชียร์ลูกชายคือน้องออก้า
ที่แข่งเจสสกีเก็บคะแนนรอบสุดท้ายอีกต่างหาก
พี่เปิ้ลพักผ่อนก่อนเป็นห่วงนะคะ
เจสสกีไปฟาดเข้ากับทาวเวอร์ ถามพี่เปิ้ลว่าพี่นี่มันหลายครั้งมากนะที่

โดนคลื่น คลื่นใหญ่ผ้านะครับ

แล้วพัดเราเนี่ยไปตีกับ

เราหยุดไม่ได้มันฟาดเลยฮะ

แต่ก็ดีขึ้นดีขึ้นกว่าเมื่อวาน

เพราะว่าเคยหักสามซี่มาแล้ว

ถือว่าช่วงมรสุมเข้า

ถือว่าเป็นเป็นสนามที่ค่อนข้างจะ
โหดใช้ได้นะฮะ ไม่ใช่แค่โหดใช้ได้แล้วพี่เปิ้ลโหดโหดเลยล่ะ ค่ะ พี่ เปิ้ลครับพี่เปิ้ลไม่ไม่ไม่ไม่พูดเป็นกิจวัตรอย่างนั้นสิฮะเอ้ยเหมือนกับโดนบ่อยอะ โอ้ โหฮะ ก็รอบที่แล้วสามซี่ รอบนี้แค่สองซี่ แต่เป็นห่วงนะคะใครที่เล่นกีฬาผาดโผนอะไรแบบนี้ก็ระมัดระวังกันด้วย